ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้สพดงเย็นเนี่ยได้รับแจ้ง
เหตุว่ามีพระ มรณภาพอยู่ที่สาราริมทางหน้าโรงเรียนบ้านสมวิไล
ทางผู้ใหญ่บ้านเขาแจ้งมานะครับเมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ
พดงเย็นมาตรวจสอบ ผู้ใหญ่ กำนันฮะกำนันตำบลบ้านตาดเนี่ยแจ้งมานะครับ
พอไปถึงเนี่ยก็เจอชาวบ้านกำลังมุงดูศพของพระนะฮะที่ท่านมรณภาพอยู่
แล้วก็สาบแช่งคนที่ทำร้ายพระจนมรณภาพ ว่าโอ้โหอย่างนี้บาปหนาเหลือเกินถึงขั้นลงมือฆ่าพระเลยเหรอ นี่ฮะ
ส่วนสาเหตุที่ท่านมามรณภาพอยู่ตรงนี้คาดว่าท่านอาจจะเดินผ่านมานะครับ
หรือว่าเดินทางผ่านมาแล้วก็มาพักตรงสาราข้างทางตรงนี้เพื่อหลบลมหนาวหรือว่าพักเหนื่อย
แต่ใครมาทำร้ายจนมรณภาพแบบนี้ เนี่ยมีจีวรคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านอนคว่ำหน้าอยู่ที่นั่งศาลาริมทาง
ศีรษะถูกทุบนะฮะพระวัชกรกองจันทร์ อายุห้าสิบสามปี ตำรวจตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีบาดมีย่ามใส่ของมีกาต้มน้ำมีกรดเนี่ยวางอยู่ด้วยท่านอาจจะล่วงผ่านมาแล้วมาพักเหนื่อยตรงนี้
บลมหนาวตรงนี้ ที่ศีรษะของพระวัชกรนะครับมีร่องรอยการถูกตีด้วยของแข็งบาดแผลใหญ่นะครับ
มีเลือดไหลมาถึงพื้นปูนของสาราซึ่งเลือดเนี่ยแห้งกรังแล้ว คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว น่าจะตั้งแต่เที่ยงคืน ของเมื่อคืนวันก่อน
ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นการทำร้ายร่างกาย หรือการ ถูกฆ่านะ
ซึ่งต้องตรวจสอบจากบาดแผลของพระวัชกรนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็พอจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว
คดีทำร้ายร่างกายหรือเป็นคดี ฆ่าผู้อื่นนะแล้วก็สอบปากคำแวดพยานแวดล้อมถ้ามีผู้ต้องสงสัยก็ต้องมาสอบสอบถามแล้วก็ตรวจหลักฐานที่เกิดเหตุ ดำเนินคดีต่อไปครับ ตอนนี้พอรู้ตัวผู้ต้องสงสัยยังครับ ก็ก็ก็ พอพอรู้แล้วครับตอนนี้กำลังดำเนินการ ซักถามผู้ต้องสงสัย
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสาราที่เจอศพของพระวัชกร
นะครับ ก็คือนายวัญชัยจันแดงอายุห้าสิบหกปีนะครับบอกว่าเมื่อวาน วันที่สิบเก้าธันวาคมนะฮะ
ตอนหกโมงเย็นเนี่ยยังเห็นพระรูปนี้เดินทุดงมาตามถนนเลย
เดินมาจากทางอำเภอบ้านดุง จากนั้นก็เดินข้ามถนนไปพักอยู่ที่สารา
เช้าเมื่อวานนี้ตื่นมา ก็ยังเห็นพระท่านนอนอยู่ที่สารา
ก็คิดว่าเออสงสัยจะ หนาวนะยังไม่ตื่น ก็ยังไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งเที่ยงตำรวจมานั่นแหละถึงรู้ว่าพระเนี่ยถูกทำร้ายมรณภาพอยู่คาสารา
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นใครฆ่าพระไม่รู้เหมือนกัน
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนี่ฮะ ที่ลงมือฆ่าพระ
นายไพรวันจันแดงอายุสามสิบเจ็ดปี ตำรวจคุมตัวมาทำแผนนะครับที่ศาลาที่เกิดเหตุ
หน้าโรงเรียนบ้านสมวิไลริมถนนสายหนองเม็ก ตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุง
คือนายไพรวันเนี่ยบอกว่าเห็นพระวัชกร ท่านนอนอยู่ที่ที่สารานะครับแล้วหันศีรษะมาทางถนน
ตอนนั้นก็เลยเอาไม้มาแล้วฟาดไปสามที เพราะคิดว่าพระวัชกรเป็นขโมยจะขึ้นบ้าน
ดูสิ หลังการทำแผนนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเออแล้วทำไมถึงไปฆ่าพระ
เขาบอกเกิดก่อนก็ต้องตายก่อนเนี่ยเหมือนกับพูดจาไม่ไม่รู้เรื่องอะวก
วนไปหมดนะฮะจับใจความอะไรไม่ได้เลย
สุดท้ายสพดงเย็นก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับแจ้งข้อหาเบื้องต้นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วนายไพรวันผู้ต้องหาเนี่ยชื่อนายไพรวันจันแดงนะ นามสกุลนี่เหมือนกับวันชัยจันแดงที่เป็นชาวบ้านที่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามศาลาเลย

ถามว่าไม้เนี่ยที่เอามาตีศีรษะของพระจนมรณภาพ
บอกว่าไม้เนี่ยก็เอามาจากบ้านของตัวเองนั่นแหละนี่เห็น
พระเนี่ยนอนอยู่ที่สารา แล้วคิดว่าพระเป็นขโมยจะมาขึ้น
บ้าน ถือไม้ข้ามถนนจากบ้าน มาฟาดศีรษะพระท่านสามทีจนท่าน
มรณภาพ โอ้โหดูสิฮะ อ่าส่วนเรื่องจิตใจหรือว่าสตงสติอะไร
ก็ต้องไปตรวจสอบให้ละเอียดก่อนว่าจิตใจไม่สมประกอบจริงหรือเปล่า ค่ะ